ค่ะ
แค่ผู้สาวแม่นผู้สาวข้าเรียน
บ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่

ข้อสอบสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้
วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวาน

ก็มีแฮ หัวอายมีเขาน้องกะสิบ
เบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮา
สิเป็นไปได้บ่บ่ได้
มาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขา
อยากเป็นผู้สาว
บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้อันคิดจริงดาว

ลองส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสอง
เขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน
แต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอ
ผู้สาวขาเลาะอยากเป็นผู้สาวหวาน
ลา สิสมหมายบ่

เสียสมหมายบอ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ทันมีใครตั้งตัวเลยค่ะว่า
เหตุเกิดก็คือน้องลำไยเนี่ยเดินทางไปงานที่สุราษฎร์ค่ะ
กำลังนอนอยู่แม่ก็โทรศัพท์มาบอกว่า

ไม่ทันตั้งตัวเลยคือมันมันกระทันหันไปหมดค่ะ
รู้สึกเสียใจเพราะว่าบ้านหลังนี้เราก็ตั้งใจจะสร้างให้กับคุณตาคุณยาย
ใช่ค่ะก็เพิ่งเสร็จเลยค่ะเพิ่งเสร็จแล้ววันนั้นคือ
เป็นวันที่วันนั้นเตรียมงานจะทำบุญบ้านใหม่ค่ะก็คือ
อีกวันหนึ่งไหนเราจะตักบาตรกันแล้วแม่ก็เตรียมของวุ่นๆแล้วตาก็เลยอาสาว่า
กำลังไปเชิญญาติอย่างนี้ค่ะ
ทำบุญบ้านอ่าจะจัดวันนี้ค่ะเป็นวันทำบุญบ้านแล้วก็พอดี
เมื่อวานตาเสียซะก่อนก็เลยต้องกลายเป็นงาน งานศพซะก่อนค่ะ
ความรู้สึกใจหายขนาดไหนเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเราตั้งใจจะสร้างแบบให้ท่านได้อยู่ได้สุขสบายแล้วอะ
ใจหายมากค่ะเพราะว่าท่านก็แบบ เลี้ยงเราตอนเด็กๆอะนะคะคือแบบไม่ไม่ ไม่ทันคิดว่าแบบท่านจะแบบไปเลยเพราะว่าท่านแข็งแรงมากเลยค่ะ
สปิริตเราก็แรงกล้ายังคงเดินสายทัวร์คอนเสิร์ต
ค่ะก็เรามันกระทันหันอย่างที่พูดนะคะพี่คืองานมันก็รับไว้แล้วเราก็ ก็ยังยังไม่สามารถเดินทางไปร่วมงานได้ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปวันเผาทีเดียวเลยค่ะ
คือมันเป็นการเสียชีวิตที่กระทันหันเราเองก็ไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณตาหรือพูดอะไรกันเลย
ไม่ได้คุยเลยค่ะเจอกันครั้งสุดท้ายก็ สักพักแล้วอะค่ะไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้พูดคุยไม่ได้อะไรกันเลย ว่า
วันที่ ห้า นี้ก็คือจะฌาปนกิจศพแล้วเราจะมีโอกาสได้ไปรำถวาย
หน้าไฟครั้งสุดท้ายก็เตรียมรำไปสามชุดก็ชวนเพื่อนๆที่เคยเรียนด้วยกันแล้วก็ พี่ๆไปร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยครับ

ตาได้ฟังอยากจะบอกอะไรกับท่านเป็นครั้งสุดท้าย

รักตานะคะก็อยากให้
ทำทุกวันนี้ก็เพื่อครอบครัวก็เพื่อแบบอย่างนี้ค่ะ
อย่างน้อยตาก็ยังได้เห็นความสำเร็จของหนู
มีบ้านมีอะไรอย่างนี้ค่ะ